อาหารอีก
มีอะไรบอกให้ชิ้นใจมาไปบ้านเราก็อบพระยา
เทวดา จับตาม
หมู่สิบ ไปไปอยู่ ครับหมู่สาม

ฝนตกลงมา เดือนหกนั่นจะจุด
บังไฟไป ไป ว่าว่ามันได้แต่ติดแสนบไป